คุณผู้ชมคะมาดูปัญหาเรื่องของเพื่อนบ้านทะเลาะกัน
มันมีหลากหลายสาเหตุนะคะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการจอดรถ
ขวางทางออกมีสิ่งกีดขวางอะไรวางกันอยู่แต่ถึงขั้นยกเก้าอี้ฟาดใส่กัน
โอ้โห จนตำรวจก็ต้องไประงับเหตุก็ต้องไปตรวจสอบ
สมุทรปราการค่ะพร้อมทั้งกู้ภัยไปตรวจสอบนะคะ
ชุมชนเรียบคลองพระองค์เจ้าชายานุชิตหมู่หนึ่ง
อยู่ในพื้นที่ตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อค่ะ

คนก็มามุงดูกันเยอะเลยนะคะ
หลายคนถือไม้เป็นอาวุธป้องกันตัว
ตำรวจต้องไกลเกลี่ยเกลี้ยกล่อมว่าสงบสติอารมณ์กันก่อน
ไม่อยากให้มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นนะคะ
นายสำรานเจริญทรัพย์อายุสี่สิบสามปี
คนนี้บาดเจ็บค่ะมีบาดแผลก็คือเป็นแผลแตก
นี่นะคะโหนกแก้มข้างซ้าย
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าที่ดินตรงนี้เป็นของกรมชลประธาน
มีชาวบ้านมาครอบครองก็ปลูกบ้านพักอาศัยอยู่กันมาหลายรุ่นแล้วอะค่ะ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
จนกระทั่งเจ้าของเดิมชื่อว่าเสียอู๊ด
ขายที่ดินครอบครองที่ปากซอยให้กับในเล็ก
พอย้ายเข้ามาอยู่ก็เอาสิ่งของต่างมาวางสุมกีดขวางทางเข้าออก
เพื่อนบ้านที่อยู่ในซอยเขาบอกว่าโอ้โหเข้าออกลำบากมาก
กลายเป็นเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอดนะคะ
เคยมีตำรวจเคยมีทหารมาตักเตือนมาเจรจามาไกลเกลี่ย
แต่ในเล็กเจ้าของบ้านก็รับปาก
รับปากแต่ไม่ยอมทำตามรับปากแต่ไม่เปิดทางเข้าออกให้
มาเกิดเรื่องครั้งนี้ค่ะถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันนะคะ
เราก็เลยส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับคนเจ็บอะค่ะ นายสำรานคนเจ็บบอกว่าเมื่อคืนนี้ประมาณสองทุ่ม
ก็เห็นในเล็กกับลูกน้องสี่ห้าคนล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่
ยกโต๊ะยกเก้าอี้มาตั้งวงกลางทางเข้าออกอะค่ะจอดรถกระบะขวางทางเข้าออกด้วย
ก็เลยเดินไปเตือนบอกว่าย้ายรถหน่อยได้ไหมแต่อีกฝ่ายเอาเก้าอี้ตีใส่หน้าเลยนะคะ
ก็เลยบาดเจ็บมีแผลอย่างที่ให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์
ก็วิ่งเข้ามาช่วย ฝ่ายคู่กรณีก็หนีไปค่ะในสำรานบอกว่าโอ้โห
ปัญหานี้เนี่ยนะคุณผู้ชมเรื้อรังมาสามปีแล้วนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ในซอยนี้ ห้าหกหลังคาเรือนเดือดร้อนกันหมด
เพราะว่ากลุ่มของในเล็กก็ชอบล้อมวงดื่มเหล้าเปิดเพลงเสียงดัง
ปลาข้าวของใส่บ้านคนอื่นจอดรถกระบะขวางทางเข้าออก
ขึ้นมากันพื้นที่บ้านเอาไว้อะค่ะ
ออกมาจะบอกพวกเขาว่าให้หลบรถมั่งอะไรมั่ง
แล้วก็กินเหล้าไม่มีความเกรงใจอะไรพวกนี้ครับ
แล้วก็ผมคุยกับเจ้าเล็กเขาว่า ให้รถแอบมั่งอะไรมั่งแล้วลูกน้องเขามาหลังเขาก็เอาไม้ตีใส่พักเดิม

ตีเข้ามาที่นี่เลย

อยากให้ทางเขาออกธรรมดาไม่อยากจะมีเรื่องมีราวกับทุกคนนะครับ
พวกนี้ทั้งนั้นแหละครับ
เขาเฟี่ยงขวดเฟี่ยงอะไรเข้าในบ้านเขาแล้วก็

ครับบางทีสุ่มไก่ก็วางอยู่กลางถนน

บางทีก็ต้องยกสุ่มไก่แอบเองอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมคะชาวบ้านที่อยู่ท้ายซอยค่ะนางมาลัยจันโสภาอายุเจ็ดสิบหกปี
ก็พาคุณสุชาดาทีมข่าวของเราไปดูเล้าไก่ของในเล็ก
ที่สร้างต่อเติมกินพื้นที่ทางเข้าออกแล้วก็ชอบเอารถกระบะมาจอดปิดทางเข้าออก
อืมเนี่ยเขาก็พาเดินไป ก็ที่จูงนักข่าวของเราอะนะคะ ครับ
นางมาลัยบอกว่าสามปีที่ผ่านมาทนค่ะพยายามคุยก่อนแล้วอะไรก่อนแล้ว
ขอร้องก่อนแล้วไม่เป็นผล นางมาลัยบอกว่าที่บ้านเนี่ย
คุณตาอายุแปดสิบนะป่วยเป็นโรคปอดต้องเดินทางไปหาหมอตลอด
แต่ปัญหาคือเอารถเข้าออกไม่ได้ โดยเฉพาะถ้าช่วงหน้าฝนฝนตกหนัก
มีเศษไม้มีขยะมีขี้ไก่จากล้าวไก่ไหลเข้าบ้านเธอด้วย
เพิ่มความเดือดร้อนไปอีก ในเล็กก็เฉยไม่แก้อะไรให้
พอไปเตือนก็ถูกทำร้ายก็เลยอยากจะให้ตำรวจช่วยเหลือหน่อยนะคะ
ขนาดถนนในซอยเนี่ยกว้างประมาณสี่เมตรครับช่วงทางโค้งมีเล้าไก่ต่อเติม
กินพื้นที่ถนนมาเมตรหนึ่งอะค่ะเธอก็ชี้ให้ดู
ไก่อีกฝั่งก็มีสร้างติดกับบ้านของชาวบ้านกินพื้นที่ทางโค้งไปอีก
พอมาจอดรถกระบะอีกโอ้โหทีนี้ อืม รถอื่นก็ไม่สามารถเข้าออกได้อะค่ะ

มาถึงสร้างกงไก่นี้สร้างกงไก่นู้นแล้วน้ำอะน้ำขี้ไก่อันเนี้ย
มันไหลเข้าบ้านยายก็ยืนดูกัน ว่าเราจะไหวไหมเนี่ย
ว่าจะพูดยังไงพูดเขาก็เฉยจอดเลยปิดทางเลย
นั่งรถกระบะใหญ่เขานะปิดทางตรงนี้แค่แค่เนี้ยแค่หลุมเนี่ย
แล้วรถกระบะยายออกได้ไหมรถกระบะยายก็ออกไม่ได้นะ
ทำไมไม่ทำไมไม่คิดว่าจะทำอะไรมาเนี่ย
ไม่คิดบ้างไหมว่ายายจะเดือดร้อนอย่างตาตายอย่างนี้นะพูดถึงนะ
ไปไม่ไหวตายคาที่อย่างนี้ทำอะไรไม่ได้
ยายแน่นขึ้นมาเนี่ยทำอะไรไม่ได้
ต้องเดินไปเช่าเช่าไอ้นั่นอยู่ไปเช่ารถแท็กซี่อยู่แท็กซี่ไป
ค่ะจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะทางทีมงานของไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
ก็ลองนำรถเก่งที่เป็นรถของทีมงานเองเนี่ยขับเข้ามาภายในซอย
ซึ่งมีระยะทางไม่ไกลมากนะคะก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นรถเก่งเองเนี่ย
ขนาดขับเข้ามาแค่คันเดียวก็ยังเต็มพื้นที่ขนาดนี้
ซึ่งถ้าเป็นไปตามที่ชาวบ้านกล่าวอ้างก็คือมีรถกระบะสองคันของในเล็ก
เข้ามาจอดในพื้นที่ก็อาจจะเต็มพื้นที่ไม่สามารถขับเข้าออกไปได้ค่ะ
นี่ค่ะคุณกิติทัศน์ผู้ช่วยช่างภาพของเรา
ลองเอารถเก่งของทีมข่าวอะค่ะ ลองขับไปจอดให้ดูนะคะ ครับ
ตรงทางเข้าออกตามที่ชาวบ้านกล่าวอ้างอะนะถ้าจอดตรงเนี้ย
รถคันอื่นก็ผ่านไม่ได้จักรยานยนต์ยังผ่านไม่ได้เลยเนี่ยค่ะ
ทางมันก็จะแคบประมาณนี้อืมทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็บอกว่า
ก็ต้องคุยกับอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ ในเล็กอะค่ะครับ
ก็ต้องตามหาในเล็กกันหน่อยในเล็กเนี่ยเป็นเจ้าของห้องเช่าที่มีอยู่สี่ห้าห้อง
เปิดให้ลูกน้องพักอยู่หกคนน่ะนะคะ ในเล็กกับคนงานที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
นำรถกระบะขับหนีกันไปหมดแล้วไม่เจอค่ะ
เลยไปคุยกับคนงานอีกคนว่าเออเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไง
มันเป็นเหมือนที่คนในพื้นที่เขากล่าวอ้างเขาบอกหรือเปล่า เออ
คนงานคนนี้ก็บอกว่าเขาก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะ ครับ
ขอเล่าให้ฟังแบบไม่เข้าข้างใครนะยืนยันว่าเมื่อคืนนี้
นายสำรานเดินถือจอบเข้ามาหาเรื่องก่อนอืม
ไม่ได้มาคนเดียวด้วยพาพวกมาสี่ห้าคนถือจอบถือขวาน
มีไม้มีมีดมีหินอาวุธครบมือ ฝ่ายฝ่ายเล็กเนี่ย
เขาเรียกว่าลูกพี่เล็กนะก็เลยต้องป้องกันตัว
เอาเก้าอี้ฟาดใส่นายสำรานนายสำรานก็เลยมีแผลที่ที่หน้า
โหนกแก้มด้านซ้าย ส่วนเรื่องของการจอดรถขวาง
เลี้ยงไก่ดื่มเหล้า ลูกน้องคนนี้ก็บอกว่า
ก็ยอมรับว่าลูกพี่ผิดจริงยอมรับว่าลูกพี่เล็กกับผิดจริง
อืมแต่ก็พยายามแก้นะแต่ปัญหาคือรถกระบะจะจอดตรงไหนล่ะ
มันไม่มีที่จอดลูกพี่เล็กเนี่ยทำงานรับเหมา
ไฟฟ้าก็ต้องมีรถขนของของเยอะบางครั้งก็ต้องจอดเพื่อพักของ
ไม่ได้ตั้งใจจะเจาะสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
พี่คนที่เขามาคนแรกเขาก็จะเป็นที่ขุดดินครับยาว
เป็นเขาเรียกว่าอะไรจอบหรือเปล่าครับมาถึงปุ๊บ
เขาก็ถามว่ามีปัญหาอะไรทำไมจอดรถขวางทางกันมึงไม่เกรงใจกูเลย
อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบขวางทางอะไรลูกพี่ผมเขาก็บอกว่า
เดี๋ยวมีอะไรกันค่อยคุยกันแต่พี่เขาก็ไม่ได้ฟังพี่
ก็ผลักล่วงโต๊ะไปเลยครับ
สุดท้ายนะคะทีมข่าวของเราไม่ย่อท้อในการตามหาตัวในเล็กนะคะ
เราเจอค่ะบ่ายวันนี้ค่ะนายชวริตผู้นวลงามหรือในเล็ก
อายุสี่สิบปี ไปแจ้งความที่สภ.ครับ บางบ่อค่ะ อ่า
คือในเล็กเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีนายสำรานคนเจ็บที่มีแผลที่โหนกแก้มด้านซ้าย
เอาเหรอฮะ บอกว่าเนี่ยข้อหาบุกรุกและทำร้ายร่างกายนะ
ในเล็กเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่านายสำรานนั่นแหละ
เดินถือจอบมาด่าเขาที่เขานั่งดื่มเหล้ากันอยู่แล้วมันก็มีช่วงชุลมุน
นายสำรานตรงเข้ามาผลักลูกน้องเขาทำให้ลูกน้องเขาใช้เก้าอี้ตีไปที่หน้า
ซึ่งเขาเองก็พยายามไปเคลียร์นะแต่ก็ถูกญาติของนายสำรานต่อยเข้าที่คางจนล้มไปเลย
ญาติของนายสำรานถือขวานถือไม้ถือมีดจะมาหาเรื่องจะมาเอาเรื่องเขาด้วย
เขาเลยต้องหนีตายกันออกมา จนตอนนี้ยังไม่กล้ากลับบ้านเลย
แล้วเขาก็โชว์แผลให้ทีมข่าวดูนี่ค่ะที่คางที่หลังเนี่ยนะ
เขาบอกเขาถูกผลักล้มด้วยเขามีแผลด้วย
เขาก็เลยบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นยอมรับว่ามันมีมานานแล้ว
ตั้งแต่ไปอยู่ตรงนั้นก็พยายามแก้ไขให้ตลอด
ล้าวไก่ก็ลื้อออกไปเกือบหมดเหลือไก่แค่ห้าหกตัว
เนื่องจากว่ายังฟักไข่อยู่ก็เคลื่อนย้ายไม่ได้
ส่วนเรื่องของการจอดรถขวางเล็กก็บอกว่าถ้ามาบอกกัน
ก็ขยับให้นะไม่ได้จอดตลอดเวลาจอดเป็นบางช่วงเท่านั้น
หลังจากนี้ก็อยากจะเจรจาเหมือนกันมันจะได้จบเรื่อง
เพราะว่าเขาก็ซื้อที่ดินตรงนี้ไปแล้วแล้วเขาก็อยู่ตรงนี้ไปแล้ว
ก็อยากจะอยู่ใช้ชีวิตปกติไม่อยากจะมีปัญหาอะไรกับใคร
ตอนแรกพวกผมก็เลิกงานมาพี่ก็ นั่งกิน เบียร์อยู่หน้าบ้านอะไรอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ก็เขาเข้าบ้านวิ่งไปวิ่งมามอไซค์ใช่ไหมครับ
เพราะว่าทางที่บ้านมันก็ค่อนข้างที่จะแคบ
ทีนี้เขาเข้าไปในบ้านสักพักหนึ่งเขาก็ถือจอบมาเลย
ถือจอบมา แล้วผมก็ มองไปปุ๊บเขาบอก ตอนแรกไปทำน้องเขาก่อน
โวยวายว่าอ้าวพวกมึงนั่งกินกันอย่างนี้เลยเหรอ
เกะกะทางเข้าออกพวกมึงไม่เกรงใจพวกกูเลยเหรอ

ผมก็เลยอ้าวพี่เป็นไรสักพักก็ผลักผมล้ม
พอผมล้มปุ๊บนี้น้องเขาก็จับเก้าอี้ที่ผมนั่งอะ
เก้าอี้ไม้ เหมือนกับว่าตีเข้าไป
แล้วจะได้ ไม่ต้องระแวงกัน
เบื้องต้นนะคะตำรวจสภบางบ่อก็รับเรื่องเอาไว้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างให้การที่ไม่ตรงกัน
ก็ต้องดูหลักฐานว่าตกลงแล้วใครเริ่มก่อนใครยั่วยุก่อน
ใครทำร้ายร่างกายใครกันแน่และชนวนเหตุเกิดจากเรื่องอะไรนะคะ
คือนอกจากจะต้องอรุมอร่วยกันมีน้ำใจให้กันแล้วเนี่ย
ต้องเคารพซึ่งสิทธิของส่วนรวมของกันและกันด้วยใช่ไหม
ก็อยู่ร่วมกันในพื้นที่ใกล้เคียงกันแบบนี้ค่ะ
คือถ้าทุกคนคิดแต่ว่านิดหน่อยนิดหน่อยบางคนบ้านจอดรถได้คันนึง
แต่มีรถสองคันบ้านจอดรถได้สองคันมีรถสี่คัน
คือยังไงปัญหา ก็ไม่จบนะฮะ ค่ะ นะคะ